เรื่องดีเกี่ยวกับเรื่องของโควิดกันบ้างดีกว่า

เราเนี่ยเตรียมที่จะสามารถจัดการกับมันได้แล้ว
เฮ้ยพูดอย่างนี้มันยังเร็วไปหรือเปล่า

คือเรื่องของเรื่องมีข่าวดีจากต่างประเทศครับ
คุณผู้ชมครับนักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรเลียนะครับ
เขาสามารถตัดต่อยีนก็คือพวกพันธุกรรม
ที่จะสามารถหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

คุณชนะเฮ้ยอยากเล่า
มาเล่าเรื่องดีกันในยามเช้าแบบนี้

เอาเป็นภาษาไทยนี่แหละครับน้องใบตองครับ
เป็นความหวังจริงซึ่งหลายคนเขาเห็นแล้วถือว่าเป็นข่าวดีนะ
เมื่อชารอนลูวินผู้วิจัยอาวุโสจากสถาบันเพื่อการวิจัยโรคติดต่อ
และทำการทำลายจีโนมที่ใช้ไวรัสในการแบ่งตัวในเซลล์ของมนุษย์
หรือว่าระบบภูมิคุ้มกันของแบคทีเรียในการจดจำเชื้อโคโรนาไวรัส
นอกจากนี้ยังตัดต่อยีนสกัดไวรัสไม่ให้มันแบ่งตัวในตัวอย่างที่เก็บจากสายพันธุ์อัลฟา
ก็คือเหมือนตัดต่อตรงหนามของไวรัสอะ
ตรงนี้ยังต้องใช้เวลานะหลายคนบอกจะมาผลิตเป็นยาได้หรือไม่
ต้องใช้เวลาก่อนเพราะตอนนี้ยาที่รักษาโควิดโดยตรงมันยังไม่มีไง
ดังนั้นนะครับวิธีดังกล่าวก็มีประโยชน์ในการจัดการกับโควิด สิบเก้า
ยารักษาตัวนี้จะเป็นยาต้านไวรัสให้กับผู้ป่วยที่ติดเชื้อ
เพื่อป้องกันไม่ให้อาการป่วยมันหนักและคาดว่าจะเริ่มนำมาทดลองในสัตว์เร็วนี้
แล้วจากนั้นก็จะมาทดลองกันต่อในคนต่อไปนั่นเองนะครับ
ก็เป็นเรื่องราวดีถือว่าเป็นความหวังแหละคุณผู้ชม
เป็นความหวังที่เราจะพ้นจากวิกฤตในครั้งนี้
มันไม่ใช่แค่ประเทศไทย ทั่วโลกนะฮะ ทั่วโลก
แต่ก็อย่าประมาทเพราะมันจะแพร่พันธุ์หรือว่าเรื่องของการกระจายพันธุ์ได้อีกไกลเหมือนกัน
เขาบอกว่าเทคโนโลยีนี้เคยใช้จัดการกับหลายโลกมาแล้ว
อย่างพวกไข้วงไข้หวัดใหญ่มีการระบาดอะไร
คือไปตัดตรงหนามของตัวเชื้อไวรัสออกใช่ไหมคะ
การเป็นการตัดต่อยีนดิฉันเคยตัดเป็นขาสั้น

ตอนแรกมันเป็นขายาวแล้วตัดออกมาเป็นยีนขาสั้น
แล้วใส่แล้วสวยดี โอ้ยมันคนละเรื่องกัน ก็เก๋ดี

อันนี้คือเรื่องซีเรียสใช่อ๋อโอเคขออภัยด้วยนะคะ
แต่อย่างนี้คุณผู้ชมมันก็เป็นความหวัง
ของมวลมนุษยชาติใช้คำนี้เลยก็แล้วกัน